ฝากเตือนอีกหนึ่งเรื่องโอ้โหเจอกับสะพาน
มันไม่ใช่สะพานธรรมดาอย่างสูงอย่างชัน
เขาว่ากันว่าเป็นสะพานปราบเซียนไม่เซียนจริงอย่าไปใช้นะ
เฮ้ยคุณชนะ น่ากลัวนะ
เห็นอย่างนี้นี่ดิฉันเดาว่าตกลงมอเตอร์ไซคันนี้ไปไม่ถึงจุดหมายใช่ไหมคะ
ใช่ครับพยายามแล้วแงน
เงียบเลยค่ะ
โอ้โหตีรังกาลงมาแล้วหงายเงิบเลยนะครับ

นี่คือสะพานปราบเซียนจรรย์สนิทวงซอยสาม
บ้านเขาให้ฉายาเอาไว้แบบนี้โอ้โห
คือเรื่องของเรื่องเหตุมันเกิดกับรายเดอร์คนหนึ่ง
กำลังขับรถไปส่งอาหารให้กับลูกค้าอยู่แถวสะพานข้ามคลอง
แต่ก่อนจะข้ามคลองไปส่งได้ก็ต้องขับข้ามสะพานคลองที่มันสูงอย่างนี้

แต่งานนี้มันไม่ถึงอะสิคุณชนะ
เพราะอะไรเขาไม่ชินทางด้วยแหละหนึ่งถูกไหมก็เลย
อาจจะทำให้เร่งเครื่องไปไม่สุด
หรือเข้าเกียร์ไปไม่ถูกอะนะคะ
นั่นก็เลยทำให้รถเนี่ยถลายลงมาจากสะพาน

เจ็บสิคุณเจ็บสิเจ็บนิดเจ็บหน่อยแต่ก็เจ็บไง
ยังดีที่เขาใส่หมวกกันน็อกอยู่ค่ะคุณชนะ
คือถ้าผมจำไม่ผิดสะพานนี้ถูกสร้างขึ้นเนี่ย
ส่วนหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่ต้องสูงอย่างนี้

สัญจรผ่านไปผ่านมาคลองนี้

เร่งเครื่องให้เต็มที่เพื่อที่จะขึ้นไปบนสะพานให้ได้
ถ้าคนเดินเนี่ยก็ยังพอเดินขึ้นทางลาดชันได้

จริงไอ้ขึ้นไปไม่เท่าไหร่ไอ้ตอนลงมาต้องระวังอีกนะ
อันนี้จริง แล้วคือไม่ต้องเร่งเครื่องไงพลังส่งหนีอยู่แล้วบางทีจะถลายไปฝั่งไหนอีกก็ไม่รู้ เพราะมันทิ่มลงมาอย่างนี้เลยนะ

แล้วถ้าหากดูแล้วมันเป็นอันตรายก็ปรับปรุงหน่อยก็จะดีกว่านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสะบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทาง